เรื่องที่เมื่อไหร่จะจบก็ยังไม่รู้

กรณีหวย สามสิบ ล้านนั่นเองงวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ

กรณีที่บอกว่าหลังจากไปทำจำลองสถานการณ์กองปราบ
มีการอุ้มตัวครูปรีชาไปแล้วบอกไปเค้นสอบ
เค้นสอบไม่พอครูปรีชารับสารภาพแล้ว
โอ้โหในโลกโซเชียลก็พูดถึงเรื่องนี้กัน
บอกว่าจบแล้วเหรอครูรับสารภาพเหรอ?

ต้องถูกนำตัวไปจำลองเหตุการณ์ที่ตลาดเรสซิตี้
ไปซื้อผักบุ้งไปซื้อเครื่องแกง
ไปรับลูกขั้นตอนยังไงบ้างตำรวจกองปราบพาไปเลย
ทีนี้คนก็บอกอ้าวตำรวจกองปราบคงอุ้มครูปีชาเข้าไปแล้ว
นี่แหละทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ

ไปถึงบ้านไปหาครูปรีชาเลย
สรุปแล้วโดนอุ้มจริงหรือเปล่า
ตอนแรกไปนี่ไปด้อมมองเฉง้ออยู่หน้าบ้านนะ
ปิดล็อกอย่างดีแต่ว่าเห็นรถกระบะของครูอยู่ข้างใน

แต่ว่ารอบแรกครูออกมาบอกว่าอุ๊ยตายยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แล้วไปอาบน้ำอาบท่าใหม่ออกมาอีกรอบนึง
เมื่อวานครูปีชาเขาก็แสดงสีหน้าท่าทางมั่นใจด้วยนะคะ
คือผู้สื่อข่าวก็เลยถามเลยถามหลายประเด็นเลยแหละ
ว่าครูที่เขาบอกว่าครูโดนอุ้มเป็นยังไง
ครูบอกว่าเปล่าเลยไม่มีไม่ได้โดนอุ้มไปที่ไหน
แล้วเรื่องสารภาพล่ะครับครู
ครูสารภาพแล้วเหรอครูบอกว่าไม่ได้สารภาพอะไรเลย
ครูยังยืนยันความบริสุทธิ์ของครู
ว่าครูนี่แหละคือเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้ในชั้นศาล
คือสีหน้าสีตาเอาจริงคุณผู้ชม

ทนายเอาไปมอบให้กับทางกองปราบ
บอกว่าเป็นไลน์ของแม่ค้าคุณจำได้ไหม
ที่บอกว่าแม่ค้าคุยกับคนคนนึง

แล้วถามว่าเลขรางวัลที่หนึ่งของใคร

แต่แม่ค้าเคยไปให้ปากคำกับตำรวจ
บอกว่ารู้แล้วว่าหวย
เป็นของครูปรีชาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกา

เป็นหลักฐานเด็ดรวมถึงพยานอีกสองคน
ที่จะเอามาหักล้างพยานสี่สิบปากของครูปรีชานะ

ครูรู้สึกยังไงบ้างพวกหลักฐานแบบนี้

ว่ามีเสียงคล้ายกับคุณครู

ใครมีหลักฐานอะไรเนี่ยส่งให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยฟังความมั่นใจของครูค่ะ ครับ ว่าคุณครูยังอยู่ปกตินะครับอยู่ที่บ้าน มีชีวิตตามปกติครับพร้อมสู้ครับ สู้ เพราะว่าเป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคือคุณครูไม่สันนิษฐานนะครับเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะคำว่าครูเนี่ยต้องมองคนในแง่บวก การมองก็ต้องมองในแง่ดี สิ่งที่เขาทำก็สิ่งที่เขาคิดดีแล้วเขาถึงทำนะ

คนเป็นครูเนี่ยในเรื่องนี้มันสอนอะไรหลายอย่าง
สอนเรื่องของความคิดทัศนคติของคน

นะครับเราต้องเผชิญความจริง

ดังนั้นคนที่เผชิญในความเชื่อเนี่ย

คือจริงแล้วทุกอย่างอยู่ในสำนวนของตำรวจหมดแล้ว
นะครับอยู่ในสำนวนตำรวจหมดเลย
ตำรวจจะมีสำนวนหมดนะครับ
สิ่งที่เขากล่าวอ้างอะไรทั้งหลายเนี่ย

นี่แหละฮะครูก็เอาหลักการมาพูดเลย
บอกว่าตอนนี้คนที่ติดตามข่าวสารนี้อยู่นะฮะ

ชูสี่นิ้วสองข้างเอาหมดเลยฮะ
คือเอาง่ายว่าคุณครูดูสบายใจดูไม่ได้กังวลอะไรเลยนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามไปอีกบอกว่า
คุณครูกรณีการจำลองเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาล่ะ
ที่ทางกองปราบให้ครูชี้จุดที่ซื้อสลากล่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเมื่อวานนี้

ซึ่งครูบอกว่าเหมือนกับวันที่ครูไปซื้อสลากจริงนั่นแหละ
คือมีการจำลองเหตุการณ์ทุกอย่างโดยละเอียด
แล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เสมอนะคะ

ก็จำลองเหตุการณ์เราก็พูดตามเรื่องจริง

ซื้อลอตเตอรี่เสร็จก็เดินไปซื้อกับข้าว
สามอย่างแล้วก็เดินกลับ
พอท่านตำรวจเข้ามาสอบประเด็นเพิ่มเติม
ให้จำลองเหตุการณ์ในวันซื้อจริง

ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับจะได้เข้ากระบวนการศาลนะครับ
ครูพร้อมไปทุกที่ครับไม่ได้ลงไปไหนและยังอยู่

ผู้สื่อข่าวไปถามหมวดว่าได้ยินกระแสข่าวไหม
ว่าที่บอกครูปรีชารับสารภาพ
วดกับภรรยาบอกว่าเพิ่งรู้จากผู้สื่อข่าวนี่แหละ
แต่อย่างหนึ่งนะหลังจากที่หมวดไปสาบานมาแล้วเมื่อวันอาทิตย์ก่อนเนี่ยนะ
คือทุกอย่างเนี่ยมันดูเหมือนดีขึ้น หลักฐานต่างๆก็ปรากฏขึ้นอืม
แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามว่าหมวดคะ
ถ้าสมมุติเกิดว่าวันข้างหน้าข่าวลือมันเป็นความจริง
จะทำอะไรเป็นอย่างแรกแล้วก็โกรธครูปีชาไหม
บอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามันออกมาเป็นแบบนั้นเนี่ย

อโหสิกรรมให้แล้วก็เชื่อว่าใครทำอะไรเนี่ยได้แบบนั้นเลย

คือถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะผมว่าด้วยความอธิษฐาน
หรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็น่าจะมันก็น่าจะถูกแล้วแหละ ถูกแล้วแหละ
เพราะว่ายังไงความยุติธรรมมันก็น่าจะเกิดขึ้นได้บ้าง
ส่วนหนึ่งนะเราก็มีความเชื่อเราก็มีความเชื่ออยู่
เชื่อความเชื่อมั่นเรานับถือความเชื่อในสารเจ้าพ่อหลักเมือง
ไม่มีหรอกแค่นั้นแหละก็ความจริงมันก็คือความจริงอะนะ
เราบริสุทธิ์ใจเราก็ไปสาบาน

ไปทำบุญทำทานอย่างนี้ปกติผมก็ชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วนะ

ก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ทำบุญทำทาน
ผมก็น่าจะโหสินะโหสิใช้คำว่าโหสิดีกว่า
แต่ว่าคนทำชั่วต้องได้รับกรรมชั่ว
ทำกรรมดีก็ต้องได้รับกรรมดีผม

หมวดจรูนนะคะก็บอกว่าเชื่อมั่นในกองปราบ
จะสามารถหาความจริงให้ปรากฏได้
แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ในการต่อสู้ที่มองว่าอีกฝ่ายนึงทำเป็นขบวนการ
มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาคอยหนุนอยู่

เพราะว่าบริสุทธิ์ใจเต็มร้อยกับการสอบสวนต่าง
เดี๋ยวไปฟังเสียงหมวดจรูนกันนะคะ
เมื่อวานเมื่อวานเรา ให้ทนายจัดการอะ ก็ก็มั่นใจมั่นใจขึ้นขึ้นเยอะ

ผมก็ยังเชื่อว่ายังเชื่อว่าน่าจะน่าจะได้รับความยุติธรรมจากท่านนะ
จากท่านทั้งหลายที่เข้ามาทำในตอนนี้
น่าจะหาความจริงให้มันปรากฏขึ้นมาได้

ผมเน้นย้ำเสมอว่าไม่ต้องช่วยผม
แต่ให้ท่านหาความจริงให้มันปรากฏขึ้นมาได้เท่านั้น
แล้วก็จะรู้เองว่าใครผิดใครถูก
มั่นใจผมมั่นใจอยู่เกินร้อยอยู่แล้ว
ตั้งแต่เริ่มต้นผมมั่นใจอยู่แล้ว
แต่ทีนี้ว่าหาคนที่จะหาความจริงปรากฏ

น่าจะมีคนที่จะหาความจริงให้มันปรากฏขึ้นมาได้ เท่านั้น
ไอ้กลัวนะไม่กลัวแล้วผมมาเลือกตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว นะ

แต่ว่าถ้าไปเจอลักษณะอย่างนี้

เหมือนกับผมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่คนเดียวแล้วคนอื่น
ผมมองคนอื่นตำรวจด้วยกันนะ
หมวดก็บอกนะคะบอกว่าพร้อมที่จะให้ปากคำกับทางกองปราบ
นัดมาได้เลยแล้วก็พร้อมต่อสู้ในชั้นศาล
ทีนี้มีช่วงหนึ่งตอนที่หมวดจรูนคุยกับผู้สื่อข่าวคือ
เอ๊ะทำไมฟังแต่ทางครูปรีชากับแม่ค้า
แล้วเหมือนจะเชื่อว่าสองฝ่ายนั้นมีการซื้อขายกันจริง
หมวดจรูนเองบอกว่าหมวดจรูนจำไม่ได้
ว่าไปซื้อกับแม่ค้าคนไหน
จำไม่ได้ว่าขับรถอะไรไป
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่หมวดจำได้แม่นเลย

เรื่องจริงคือลอตเตอรี่วางขายอยู่บนแผง
คือเอามาเอามาวางขายบนแผงเลย
สองหก สองหกเนี่ยมันมีอยู่สองชุด วางอยู่บนแผง
แล้วก็หยิบมาให้ผมโดยมีแม่ค้าเป็นคนหยิบ

ซื้อจากแผงอันนี้คือสิ่งที่หมวดยืนยัน
แล้วก็จำได้ว่ามีเลขชุดเลขท้ายสองหกอยู่บนแผงสองชุด
แม่ค้าเป็นคนหยิบให้เองที่เป็นชุดถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทำไมถึงไม่ขยายผลจากตรงนี้บ้าง
เรื่องนี้หมวดจรูนฝากกับทีมข่าวไป
ไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
โอ้โหมันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งนะ
ตัวละครแต่ละฝั่งก็ต้องมีตอนที่เด่นต่างกันสินะ
ใช่ค่ะ หมวดจรูนเราก็เสนอสองทางโอ้เยอะแยะเลยนะฮะ
แล้วก็ทางคดีแล้วกันทางตำรวจเนี่ย
ทางพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

แล้วก็ทางตำรวจกองปราบตอนนี้ก็ออกมาปฏิเสธนักข่าว
หรือว่าครูปีชาเข้าไปรับสารภาพนะครับ

อาจจะอยากขอเข้าไปดูข้อมูลต่างที่กองปราบได้ไหม

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ยังไม่ถึงเวลาคือถ้าถึงขั้นตอนนั้น
ถ้าจะเรียกก็จะเรียกเข้าไปให้ดูเอง
ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องดูหลักฐานทุกอย่าง
จะสอบปากคำสี่สิบปากที่เคยสอบไปแล้ว
จะมาสอบใหม่หรือไม่ก็ต้องดูกันต่ออีกนะครับ
แต่ว่าเชื่อในหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ตำรวจบอกแบบนี้

ความจริงความเชื่อก็ปนอยู่ในข่าวนี้